เอาไปดูนะคะผลบุญบอกเลยว่าส่งให้เราสุขใจแน่นอน
สำหรับพี่ฝนธนสุนทรตั้งใจนะคะจะถวายเสียงร้องเพลงให้ครบสี่วัดที่เขานับถือนะคะ
และตอนนี้ก็ทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ
งานนี้มีเลขเด็ดมาฝากจ้า

เมื่อวานนี้ค่ะพี่ฝนนะคะเดินทางมายังวัดโคศิตารามจังหวัดชัยนาธค่ะ
เพื่อกราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อกลวย

รวมไปถึงรูปเหมือนที่ตั้งอยู่ด้านหน้าด้วยคุณผู้ชม
ดูซะก่อนโอ้โหเหมือนมากเลยเดี๋ยวเห็นแล้วขนลุก
ประชาชนที่มาวัดค่ะได้เจอพี่ฝนตัวเป็นเลย
ขอมาถ่ายรูปกันคึกคักเลยคุณผู้ชมดูตามภาพเอา
แหมซุปตาเจ้าหญิงลูกทุ่งจริงคนนี้
พี่ฝนเนี่ยบอกว่าวันนี้มาร้องเพลงถวายหลวงพ่อกลวยค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นวัดสุดท้ายนะ
วัดที่สี่ตามความตั้งใจค่ะ

คือพี่ฝนเนี่ยแกสัมผัสได้คุณผู้ชม

เป็นลมที่พัดผ่านเสมือนหลวงพ่อเนี่ยเขารับรู้แล้ว
ส่วนที่เลือกมาวัดหลวงพ่อกลวยค่ะ
เพราะว่ามีความผูกพันกับหลวงพ่อนะ
อันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวของพี่ฝนคุณผู้ชม
ลองฟังดูนิดนึงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ที่พี่ฝนเนี่ยเขาเชื่อแบบนี้จริง
พี่ฝนเนี่ยเขาเชื่อว่าอดีตชาติของตนเองค่ะ
เป็นบริวารของหลวงพ่อกลวย
คือพี่ฝนเนี่ยเขาเป็นสุนัขชื่อเจ้าทง
หลวงพ่อกลวยเลี้ยงเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
อันนี้พี่ฝนเขาเชื่อแบบนั้น

ฝากแฟนติดตามผลงานเพลงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ไปฟังความรู้สึกของพี่ฝนกันนิดนึงค่ะ
มีชื่อเสียงแล้วก็มีงานเข้ามามีเงินทองไหลเข้ามา
เพื่อที่จะให้เรายืนลุกขึ้นได้แล้วก็ตั้งตัวได้
เหมือนเราเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่เด็กจนโตขึ้น
เราก็ยังมีความผูกพันอยู่กับวัดอยู่อะค่ะ
มีความรู้สึกว่าเราได้พลังบวกแบบเต็มที่เลย

ในเมื่อเรามีกำลังใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีเอง
นี่ไงเมื่อจิตใจเราดีแล้วทำดีทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเอง
ส่วนครั้งนี้ค่ะเกิดเรื่องปฏิหารเกิดขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าเลขฝาเครื่องดื่มชูกำลังที่พี่ฝนนำมาถวายหลวงพ่อนะ
ตอนร้องเพลงถวายแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ไง

มันมีแปดศูนย์ศูนย์แปดอะไรแบบนี้ซ้ำกันคุณผู้ชม
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
จะเสี่ยงโชคจะเสี่ยงดวงเอาแต่พอเหมาะเด้อพ่อแม่พี่น้อง

เตรียมหาเลขลอตเตอรี่ออนไลน์แล้ว
เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วจริงนะคุณผู้ชมนะ